ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะทางด้านผู้นำของรัสเซียมีการตั้งโต๊ะแถลงประจำปีถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น
หลายฝ่ายหลายสำนักข่าวก็พุ่งเป้าไปที่ประเด็นเรื่องความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับตุรกีนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ผู้นำรัสเซียก็ออกมาพูดชัดเจนนะคะ
บอกว่าตุรกีนั้นเป็นการประจบสหรัฐอเมริกาสำหรับกรณีที่ยิงเครื่องบินของรัสเซียตกลงมา
แล้วก็ประนามรวมถึงต่อต้าน และก็จะคว่ำบาตรความสัมพันธ์กันต่อไปด้วยค่ะ
นายวลาดิมีร์ปูติน ประธานาธิบดีของรัสเซียได้กล่าวโจมตีตุรกีด้วยถ้อยคำรุนแรงในงานแถลงข่าวประจำปี
โดยกล่าวหาว่าสิ่งที่ตุรกีทำนั้นคือการประจบสหรัฐอเมริกาอย่างน่าเกลียด
และยังกล่าวถึงกรณีการยิงเครื่องบินรบของรัสเซียตก
เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียและตุรกี
คงไม่มีทางฟื้นฟูขึ้นมาได้ในระยะเวลาอันใกล้
นอกจากนี้ยังได้กล่าวโจมตีเฉพาะเจาะจงไปที่นาย
เรเจฟ แทยิป อาโดอาน ประธานาธิบดีของตุรกี
ในเรื่องของทัศนคติในการบริหารบ้านเมือง
และเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันด้วยค่ะ
ในทางกลับกันนะคะผู้นำรัสเซียก็แถลงชัดเจนเหมือนกัน
ว่าอยากจะกระชับความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกา

โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับนายโดนัลด์ทรัมป์
ท้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐคนต่อไปค่ะ
ซึ่งปูตินบอกว่าทรัมป์ถือเป็นผู้ท้าชิงที่มีความสามารถ
แล้วก็เป็นสีสันในการเลือกตั้งผู้นำคนใหม่ของสหรัฐเป็นอย่างมาก
นอกจากนี้ยังได้พูดถึงการชื่นชมนายเซฟแบลตเตอร์

โดยบอกว่านายเซฟแบลตเตอร์สมควรที่จะได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ
ผลงานที่สร้างไว้ให้กับวงการลูกหนังอีกด้วยค่ะ